ตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
แต่ย้อนกลับไปช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา

เป็นแสงสีเขียวครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละฮะ โอ้โห นี่ที่ระยองเหรอคะ อะที่ระนอง

ครอบคลุมเหนือท้องฟ้าทิศตะวันตกนะครับ
ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายภาพ
แล้วก็แชร์กันสนั่นโลกออนไลน์ เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
ชาวระนองนับร้อยนะครับในพื้นที่หลายหมู่บ้าน ฮือฮาครับ
ประหลาดใจแสงอะไรเอ่ยนะครับ บ้างก็ว่าแสงใต้
บ้างก็ว่าแสงเหนือแต่มันเป็นแสงสีเขียวครับ
ครอบคลุมท้องฟ้าฝั่งทะเลตะวันตก
หลังจากพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ผู้คนต่างประหลาดใจครับ
นะฮะที่คนระนองเขาดูกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ถามกันว่ามันแสงอะไรอะ หลายคนที่พบเห็น
แสดงความคิดเห็นไปต่างนานาครับบางคนบอกว่าเป็น
จากเรือไดหมึกเปล่า เออนั่นสิฮะ นะครับบางคนให้ความเห็นว่า ถ้าทราบสาเหตุที่แน่ชัดจุดที่เกิดขึ้นเชื่อแน่ว่าไม่ว่าจะเป็นแสงเหนือแสงใต้หรือแสงจากเรือไดหมึกอะไรก็ตามแต่นะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละ ที่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้นะครับของจังหวัดระนองนโอ้แต่มันก็ไม่ได้สว่างขนาดนี้ไหม เออะครับเดี๋ยวนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมาถ่ายรูปกันถ้ามันอยู่ให้เห็นตลอดตลอดนะนะ